ทีนี้เดี๋ยวชมพู่พาไปดูความคืบหน้ากันต่อค่ะในเรื่องของกลุ่มฮามาส
แล้วก็ตัวที่มีการบุกโจมตีกันกับอิสราเอลของตัวฮามาสปาเลสไตน์
หลังจากที่กระทรวงการต่างประเทศไทยได้มีการยืนยันตัวเลขผู้เสียชีวิตก่อนหน้านี้ว่า สิบสอง ศพนะคะ
แต่อาจจะยังไม่ทราบชื่อสองศพที่ก่อนหน้านี้อ้างว่าเป็นคนไทยที่เสียชีวิตไปที่ระบุว่าเป็นคนไทย
คือสองศพแรกเนี่ยบอกว่าอาจจะทราบชื่อแล้วนะฮะแต่ว่าอีกสิบศพเนี่ยนะครับ
ต้องรอการยืนยันข้อมูลก่อนเป็นรายงานจากทางนายจ้างมาเท่านั้นเอง
แต่ว่าบุคคลท่านนี้เนี่ยทางภรรยาจำได้ว่าเป็นสามีแล้วก็เป็นผู้ที่เสียชีวิตในเหตุการณ์นะครับ ค่ะ
ซึ่งเขาเป็นคนจังหวัดนครพนมนะคะตัวสาภรรยาของเขาเป็นชาวนครพนม
แต่ตัวผู้เสียชีวิตเองคือนายสมควรเนี่ยหรือว่านายเคนนะคะชมพู่ขอเรียกเขาว่านายเคน
วัยสามสิบเก้าปีเขาเป็นชาวจังหวัดกรสินแต่ว่าได้ภรรยาอยู่ที่จังหวัดนครพนม
ทีนี้ก็เหมือนกับแต่งงานกันกับภรรยาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตัดสินใจเดินทางไปทำงานที่อิสราเอล
จนกระทั่งเมื่อช่วงเย็นวันที่เจ็ดตุลาคมที่ผ่านมานะคะ
ตัวภรรยาของเขาเนี่ยก็คือนางสาวรุ่งทิวาหรือว่าคุณบอมวัยสามสิบเอ็ดปีเนี่ย
ก็ได้รับการยืนยันว่าตัวสามีเนี่ยเสียชีวิต
ซึ่งผู้สื่อข่าวก็มีการเดินทางไปพูดคุยกับเธอพร้อมกับให้กำลังใจ
เธอยืนยันนะคะว่าสามีของเธอเสียชีวิตจริงที่ประเทศอิสราเอลค่ะ
แล้วก็สามีเพิ่งไปทำงานยังไม่ถึงปีเลยนะคะ
ปลายปีหกห้าก็คือเริ่มบินไปทำงาน
ซึ่งเดี๋ยวจะครบระยะเวลาในการทำงานหนึ่งปีเต็มคือเดือนตุลาคมนี้ค่ะคุณผู้ชม

สามีของเธอก็มาเสียชีวิตเสียก่อน
ทีนี้ก่อนเกิดเหตุค่ะตัวภรรยาผู้เสียชีวิตนางสาวบอม
บอกว่าตัวเธอเองได้มีการวีดีโอคอลคุยกับสามีเป็นครั้งสุดท้าย
คือจังหวะนั้นเนี่ยสามีบอกว่าที่นั่นมีการสู้รบกัน
แต่ว่าสามียังใช้ชีวิตตามปกตินะคะ
ก่อนที่สามีจะกดวางสายวีดีโอคอลไปเพราะว่าบ่นว่าทำงานเหนื่อย

ก่อนที่เหมือนกับสามีจะขาดการติดต่อไปแล้วก็ติดต่อไม่ได้อีกเลย
จนกระทั่งเพื่อนของสามีทักแชทเฟซบุ๊กมาหาเธอ
และแจ้งข่าวร้ายค่ะคุณผู้ชมบอกว่าสามีเธอถูก
กลุ่มที่มีการติดอาวุธหรือว่ากลุ่มฮามัสเนี่ย
ทำร้ายร่างกายด้วยการยิงเสียชีวิตคาที่
คุณผู้ชมรู้ไหมคะเธอบอกว่าโอ้โหเธอเสียใจมาก
เพราะว่าก่อนหน้านี้สามีสัญญาว่าจะไปทำงานที่อิสราเอลสักห้าปี
แล้วเก็บเงินทั้งหมดเนี่ยกลับมาอยู่กับครอบครัวที่บ้านมาสร้างครอบครัวกัน
แต่สุดท้ายไปยังไม่ถึงปีก็ถูกยิงเสียชีวิตเสียก่อนนะคะ
ขณะเดียวกันค่ะ ตอนนี้อยู่ระหว่างการติดต่อกับทางกรมการจัดหางาน
เพื่อที่จะนำศพของสามีจากที่อิสราเอลกลับมาที่บ้านเกิดในพื้นที่จังหวัดกรสิน
แล้วก็จังหวัดนครพนมซึ่งทางญาติก็รออยู่ตอนนี้นะคะ
เบื้องต้นบรรยากาศตอนนี้และภาวะความรู้สึกของภรรยาเขาเป็นยังไงบ้าง

เป็นภรรยาผู้บาดเจ็บผู้บาดเจ็บที่อิสราเอลท่านนั้นคือนายพดุงวัยยี่สิบหกปี
ส่วนภรรยาเขาคือนางสาวสุพัตรานะคะเนี่ยค่ะผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปพูดคุยกัน
ภรรยาเขาบอกว่าตัวสามีเนี่ยเดินทางไปที่อิสราเอลแล้วก็ไปทำงานขับรถบรรทุกสินค้าการเกษตร
อยู่ที่อิสราเอลเลยแล้วก็ตอนเกิดเหตุเนี่ยคุณผู้ชมรู้ไหมคะ
เขากำลังคุยกับภรรยาอยู่เลยแล้วจู่จู่ปรากฏว่าตัวคนเจ็บเนี่ย
ตัดสายโทรศัพท์ทิ้งไปกระทันหัน และไม่สามารถติดต่อได้อีกเลย
ตัวเมียของเขาคือคุณสุพัตราเองเนี่ยเธอบอกโอ้โหร้อนใจมาก
ตอนนั้นคือรู้ว่ามีการสู้รบกันก็เลยขอให้การทางการไทยเนี่ยนะคะ
ช่วยเหลือแล้วก็ติดต่อสามีเพื่อพาสามีกลับประเทศไทยหน่อย
คุณผู้ชมรู้ไหมคะขาดการติดต่อไปเกือบสองวัน
จนกระทั่งช่วงเช้าวันที่เก้าตุลาคมที่ผ่านมาคือวันนี้
ช่วงเช้าที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นปรากฏว่าติดต่อสามีได้ค่ะ
แล้วก็สามีเนี่ยบอกว่าถูกยิงสองนัดถูกยิงเมื่อวันที่แปดตุลาคม
แล้วตอนนี้คือตัวของคุณพดุงเองเนี่ยที่เป็นผู้บาดเจ็บก็พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล

ใช่ค่ะก็พักรักษาตัวอยู่
ทีนี้คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าตัวที่พักที่เป็นแคมป์คนงานไทยที่อิสราเอลเนี่ย
ตอนนี้ข้อมูลจากคุณพดุงที่เป็นผู้บาดเจ็บ
เขาบอกว่าโอ้โหแคมป์คนงานเนี่ยถูกเผาทำลายทั้งหมด

ก็เลยอยากจะขอความช่วยเหลือจากรัฐมนตรี

เร่งช่วยเหลือแรงงานไทยให้กลับมาโดยด่วนหน่อยนะคะ
ทีนี้ตัวทางด้านของอีกท่านหนึ่งค่ะ
ทางด้านของตัวภรรยา ครอบครัวแล้วก็แม่ผู้บาดเจ็บอีกท่านหนึ่ง
คือแม่ของนายรัชกรเป็นผู้บาดเจ็บอยู่ที่อิสราเอล
คุณแม่ทราบชื่อคือนางสุพัตราพุทธศรนะคะ
ชาวจังหวัดพยาวเขาบอกว่าลูกชายเขาเนี่ยคือนายรัชกร
หรือว่านายโจ้วัยสี่สิบปีเพิ่งเคยเดินทางไปทำงานที่อิสราเอลเป็นครั้งแรก
แล้วตัวของตัวตัวที่เป็นคนเจ็บเนี่ยนะคะ
คือถูกยิงเข้าที่บริเวณหัวเข่าค่ะตอนนี้คืออยู่ในที่ที่ปลอดภัยแล้ว
ได้รับการรักษาถูกย้ายตัวมาอยู่ที่แคมป์คนงาน
แล้วก็เหมือนกับใช้ผ้าพันแผลพันเอาไว้ที่บริเวณหัวเข่าเป็นจุดที่ถูกยิง
มีการยาทานยาแก้ปวดร่วมด้วยนะคะ
คุณแม่บอกว่าแม้ตอนนี้จะติดต่อลูกชายได้แล้วแต่ก็หวังว่า
เอาตรงคืออยากให้ลูกชายเนี่ยได้รับการช่วยเหลือเดินทางกลับมาประเทศไทยอย่างปลอดภัย
ซึ่งตอนนี้ทางแรงงานจังหวัดเองก็ได้มีการเข้าไปประสานช่วยเหลือ
ขอข้อมูลกับครอบครัวพร้อมกับให้กำลังใจคุณแม่
และรับปากว่าจะช่วยเหลือตัวลูกชายที่อยู่อิสราเอลอย่างเต็มที่ค่ะ
ตกใจมากเลยเจ้า เห็นใจคุณแม่แล้วก็ให้กำลังใจคุณแม่ด้วยนะคะ คุณผู้ชมคะคุณแม่ท่านนี้
คือเป็นคุณแม่ของคุณโจ้วัย สี่สิบ ปีใช่ไหมคะที่เดินทางไปทำงานที่อิสราเอลทีนี้ล่าสุดผู้สื่อข่าว
ไทยรัฐทีวีได้มีการวีดีโอคอลไปคุยกับคุณโจ้ค่ะ
คุณโจ้บอกว่าตอนนี้อยู่ในพื้นที่ปลอดภัยแล้ว
ยังคงทำงานอยู่ตามปกติเหตุการณ์เริ่มสงบแล้ว

ซึ่งคุณโจ้บอกว่าคนงานทั้งหมดชาวไทยอยู่ในแคมป์อย่างปลอดภัย

แต่คุณโจ้บอกว่าก็ยังคงได้ยินเสียงปืนสู้รบกันตลอดเวลาเหมือนเดิม
คุณโจ้ได้เล่ากับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า

นายจ้างกำลังเหมือนกับทำงานกันอยู่แล้วจู่มันเกิดมีเสียงระเบิดขึ้น
เขาก็เลยเหมือนกับตัวนายจ้างแรงงานรีบไปที่จุดหลบภัยหลุมหลบภัยกันนะคะ
จนกระทั่งเหตุการณ์สงบลงก็พากันกลับมาที่แคมป์คนงาน
โดยมีการนั่งท้ายรถกระบะค่ะ
แต่ว่าจังหวะนั้นเหี่ยถูกกลุ่มทหารยิงจนได้รับบาดเจ็บที่บริเวณหัวเข่า
อย่างที่บอกไปคือต้องใช้ผ้าพันแผลกินยา
ส่วนเพื่อนอีกสามคนที่นั่งท้ายกระบะมาด้วยกันก็ถูกยิงด้วยนะคะ
แต่ตอนนี้ทั้งหมดอยู่ในที่ที่ปลอดภัยและก็ได้รับการช่วยเหลือแล้ว
อย่างใดที่สุดนะคะคุณโจ้บอกว่าอยากให้รัฐบาลไทยช่วยรับตัวกลับมาที่เมืองไทยด้วยค่ะ
ขอดูบาดแผลนะ อ๋อนี่โดนโดน ลูกปืนครับ ครับโดนลูกปืนยิงกันว้าเว้ย
ถ้าเรื่องมันสงบก็อยากทำงานต่อแต่ว่าถ้ามันบ่สงบ
นี่ผมคือว่ามันจะเป็นจะได้เนาะ ถ้ามันเกิดมามันมันรุนแรงมันเอาไปอยู่กะ
อ่านเขาก็ยังว่าเนาะมันชีวิตคนเนาะ นะครับคุณผู้ชมฮะ